ชมไปที่อีกจุดหนึ่งนะคะที่ระดับน้ำก็น่าเป็นห่วงก็คือที่ชัยภูมิค่ะตอนนี้ที่ชัยภูมิเนี่ยมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อที่จะระบายน้ำออกจากตัวเมืองนะคะก็จะเห็นว่าระดับน้ำเริ่มลดลงจนรถเล็กเนี่ยสามารถที่จะขับผ่านไปได้แล้วนะคะถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่ยังทำอย่างนี้ได้อยู่คาดว่าภายในสิบวัน

ต้องทำสะพานไม้แบบนี้ชั่วคราวใช้ก่อนไม่งั้นเข้าโรงพยาบาลออกโรงพยาบาลไม่ได้นะคะทางผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่หกขอนแก่นบอกว่าถ้าฝนไม่ตกลงมาเพิ่มสถานการณ์จะคลี่คลายภายในสิบวันนะคะ
แต่ว่าก็จะต้องเฝ้าระวังต่อจนกว่าจะหมดฝนค่ะ วันนี้จุดนี้นายกรัฐมนตรีค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะก็ไปตรวจสถานการณ์อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรนะคะ
แล้วก็ไปมอบถุงยางชีพให้กับผู้ประสบอุทธกภัยที่ชัยภูมิด้วย
นี่จะเป็นบรรยากาศที่ตลาดคลองพุทธานะคะครับ
ซึ่งตรงนี้ก็จะมีมีสองฝ่ายนะคะฝ่ายสนับสนุนก็จะมาให้กำลังใจบอกสู้ๆนะคะ
มีกลุ่มผู้ชุมนุมราชชัยภูมิกว่า สามสิบ คน ถือป้ายโจมตีการทำงานของรัฐบาลค่ะ
ครับ นี่ค่ะเป็นบรรยากาศการลงพื้นที่
วันนี้นายกบอกว่ารับรู้และเห็นสถานการณ์น้ำท่วมจากการขึ้นเฮลิคอปเตอร์สำรวจ
ก็อยากให้กำลังใจพี่น้องชาวชัยภูมิทุกคนให้ผ่านภัยพิบัติครั้งนี้
ไปให้ได้นะคะมีอยู่จังหวะหนึ่งค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานบอกมีกลุ่มผู้ชุมนุมตะโกนโห่ไล่ตลอดทาง
บอกให้ลาออกจากตำแหน่งนะคะเนื่องจากแก้ไขปัญหาไม่ได้
แต่นายกรัฐมนตรีก็มุ่งหน้าต่อไปค่ะ
ให้กำลังใจบุคลากรโรงพยาบาลชัยภูมิบอกว่า
ทำงานเหนื่อยและขอให้สู้ต่อไปนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศการลงพื้นที่นะคะ
เราไปดูบรรยากาศในช่วงเวลานั้นกันหน่อยค่ะ
มันถึงไกลอยู่แล้ว นะ
ผมก็รู้ว่าทุกคนก็ต้องรู้ว่าผมเป็นห่วงบรรยายเขาแค่ไหน

แล้วคนที่มาคัดค้านล่ะคะท่านจะบอกเขาว่ายังไงดี
ผมไม่บอกหรอกผมบอกแต่เพียงว่า

จังหวัดขอนแก่นค่ะคุณผู้ชมขอน
วันนี้มวลน้ำจากชัยภูมิไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนกว่าร้อยครอบครัวแล้วค่ะ
นี่คือภาพที่อำเภอแวงน้อยนะคะ
ตรงจุดนี้เนี่ยเป็นรอยต่อจังหวัดชายภูมิต่อกันนะคะ
ระดับน้ำที่เห็นอยู่นี้คือความสูงสองเมตรนะคะ
นี่ค่ะสองเมตรคือชั้นหนึ่งไปแล้วอะนะคะ
บ้านเรือนร้านค้าถ้าชั้นเดียวนี่จมแล้วนี่คือชั้นสองนะคะ
ต้องเร่งอพยพย้ายของขึ้นที่สูงเลยนะคะ
ถนนเชื่อมต่อจังหวัดชายภูมิปิดการจราจร
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมใครจะไปจังหวัดชายภูมิจากอำเภอแวงน้อยเนี่ย
ให้ใช้เส้นทางด้านข้างที่ว่าการอำเภอแวงน้อยออกไปทางอบตท่าวัด
แล้วก็ไปจังหวัดชายภูมิอีกฝากหนึ่งนะคะ

เพราะท่วมขนาดนี้ไปไม่ได้แล้วนะคะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นกับนายอำเภอแวงน้อย
แล้วก็เจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยวันนี้ลงเรือสำรวจ
พื้นที่การเกษตรนะคะในตำบลท่านางแนวและตำบลละหานนา

ซึ่ง ตรงจุดนี้เนี่ยส่วนใหญ่อยู่ติดแม่น้ำชีค่ะ
นี่นะคะนี่ก็คือพื้นที่ที่ขอนแก่นเจอน้ำท่วมแล้วค่ะ

เส้นนั้นอย่าไปก็ขอให้เชื่อด้วยนะครับ
ไม่อยากให้เกิดอะไรที่อันตรายเกิดขึ้นนะฮะ